คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยมาดูเรื่องฮือฮากันหน่อย
ลูกวัวประหลาดมีสองคางมีจมูกสามรูและมีลิ้นสองแฉก
แต่มันไม่ได้ทันลืมตาดูโลกมันก็ตายระหว่างที่มันคลอดออกมาในท้องแม่

นี่กลายเป็นแต่ชาวบ้านเห็นมันก็คือความแปลกประหลาดอะเนอะ
ก็พากันไปดูแบบนี้แหละครับมันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมมันเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ในบ้านของคุณชาตรีทองฤทธิ์หรือว่าบังยักษ์นะฮะบังยักษ์ทำอาชีพก็คือทำสวนยางพารานะฮะอยู่ที่
บ้านนายีค่อมนะฮะตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวที่ตรัง
ชาวบ้านรู้ข่าวก็ไม่พลาดขอดูหน่อยขอดูหน่อย

เออเผื่อมันจะมีเลขมีโชคมีลาบกันบ้าง
แม่วัวลูกวัวนี่ครับเอาไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์
แม่วัวนะเจ้าของผูกไว้ให้กินย่าหลังบ้านนะฮะ
เป็นแม่วัวสีน้ำตาลเข้มอายุสี่ปีแล้วนะชื่อว่าอีดำนะฮะ
ช่วงที่เจ้าของกำลังขุดหลุมฝังลูกวัวอยู่แม่วัวมันจ้องดูแบบไม่ห่างนี่ฮะ

คุณชาติชาตรีหรือว่าบังยักษ์เนี่ยบอกว่า
ลูกสาวซื้อแม่วัวมาจากปู่ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ปลายปีที่แล้วมันก็สมบูรณ์ดีนะเลี้ยงง่ายกินอยู่ง่ายนะฮะ
ลูกที่มันคลอดมาตัวนี้ตัวที่สามแล้ว
คืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงที่กำลังกรีดยางอยู่ครับ
สังหรณ์ใจหรือมันจะคลอดลูกตอนนี้ฮะ
แล้วมันก็คลอดจริงคุณผู้ชมแต่มันคลอดมาด้วยความที่แบบเนี่ย
ลูกออกมาแบบผิดแปลกแบบนี้แล้วมันก็ตายทันทีนะครับ
ชาวบ้านเขามองในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าอ๋อ
มันก็เหมือนคนอาจจะมีความผิดปกติบ้างอะไรบ้าง
ทำให้ปากแบบนี้คางแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งก็บอกโอ้มันต้องเป็นเรื่องของโชคลาภหรือเปล่า
ก็ว่ากันไปสุดท้ายมันก็ตายไป
ลูกวัวสองทางรูจมูกสามรูลิ้นสองแฉก
ตกลูกมาวันที่สิบสามกุมภาพันธ์

ถูกต้องครับ ครบถ้วน